งั้นก็ไปต่อไปพระธาตุพนมอีกเหมือนกัน
อยู่จังหวัดนครพนมใกล้กันนั่นแหละนะคะ
มีคลื่นมหาชนไปสักการบูชาพระธาตุพนมกันเยอะเลยค่ะ

สวยงามสถานที่แห่งนี้คุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ
จังหวัดนครพนมเขาว่ากันว่าช่วงนี้
ค่ะจัดงานท่องเที่ยวบุญใหญ่อีสานบุญเดือนสามงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมประจำปีหกหกนะ

จัดช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์

คุณชิสานครพนมเนี่ยเราเล่าถึงจุดนี้ที่นี้

แล้วปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีค่ะ
มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวสปลาว

มาร่วมงานมากราบไหว้ขอพรนามัศกาลองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง

คนมาเยอะขนาดนี้เงินสะพัดนะจ๊

ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาก็มา
ซึ่งในงานนี้ค่ะจะมีการบรรจุพระอุรังคธาตุ
อายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปีนะ
และช่วงเย็นจะมีการเวียนเทียนค่ะ

ทำแบบนี้ทุกคืนจนถึงคืนวันที่หกกุมภาพันธ์เลยนะคะ
ก็อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่างานนี้ก็ส่งผลดี
ต่อเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยว

ใช่ไหม มันจะมีของดีของเด็ดประจำจังหวัดมาวางขาย

บางอย่างหากินยากหาซื้อยากก็มาได้ในงานนี้แหละนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบสินค้าการเกษตร
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาปลูกมันแก้วหวาน
เขาปลูกอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
เขาก็นำมาขายวางเรียงกันแบบนี้
เขาบอกว่ามันแก้วเขาเนี่ยหวานจริงนะ
บางคนบอกว่ามันแก้วเคยกินมันจะจืดแต่ชำ

เป็นช่วงโอกาสทองของเกษตรกรโดยแท้เลยนะคะ
ก็อย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่า

มันก็เป็นงานประจำปีงานใหญ่
แล้วก็ยังส่งผลให้ชาวบ้านได้มีอาชีพมีรายได้กันด้วย
ดูดิมันแก้วเขายังใหญ่ แล้วเขาบอกว่าหวานมาก หวานฉ่ำเลย หวาน รสชาติหวานมาก หวานกรอบ
กรอบจับจับจับจับ ไม่เคย คุณเคยกินแล้ว เป็นตุเป็นตะเลยอะ ก็ฟังเขามาถ้าไม่ไหว

จุ่มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้ม

เออแล้วมันแก้วอาจจะเป็นผลไม้โปรดของใครหรือเปล่า